เฉพาะเนี่ยนะนอกจากความฮาแล้วมีสายกีฬาด้วยคุณผู้ชม
เขามีความสามารถทางด้านกีฬานะคะพูดถึงลูกนะ
คนอายุสิบขวบน้องออก้าเนี่ยบอกเลยว่าเจสสกีเนี่ยเดินตามรอยเท้าพ่อมาสุดนะ
เต็มเลยคุณผู้ชมค่ะนี่และที่สำคัญล่าสุดเนี่ย
คุณพ่อสมัครให้แล้วนะเตรียมลงแข่งขันขี่เจสสกีรุ่นเยาวชนโลกด้วยนะคะ
เมื่อถามถึงแววนักกีฬาของลูกอีกสามคนว่ามีใครเนี่ยได้เลือกนักกีฬาแบบพี่เปิ้ลมาบ้าง
พี่เปิ้ลตอบด้วยความภาคภูมิใจเลยอ้าวว่าใครรู้ไหมออเกรสไง
คนเล็กเมื่อกี้นะคะหรือว่าออเก็กของพี่ค่ะ
ซึ่งแววที่พี่เปิ้ลเห็นก็คืออะไรเดี๋ยวไปฟังคำตอบกันค่ะ
มีอีกคนนึงที่น่าจะมีแววตามออก้าก็คือออเกรส
นะฮะน้องสาวคนสุดท้องเวลาเขา หล่นลงพื้นเนี่ย
เขาจะไม่ค่อยร้องไห้เหมือนผู้หญิงคนอื่น ไม่เจ็บชนโต๊ะ
ชนตกบันไดอะไรอย่างนี้เขาก็จะไม่เจ็บ
แล้วก็ชอบเวลาอยู่บนหลังเจสสกีเนี่ย
เขาจะมีสายตาของความกระหาย

ตอนนี้ก็เขาก็เริ่มฝึกขี่แล้วอายุสี่ขวบ

เลยนะคะแต่สิ่งเดียวที่ทำให้กรี๊ดได้ คือ

อยู่แล้ว วิ่งอยู่นั่นแหละวนอยู่คุณผู้ชมน่ารักจ

ก็ถามถึงเรื่องธุรกิจร้านอาหารของพี่เปิ้ลกันต่อดีกว่านะ

โดนผลกระทบจากโควิดทุกรอบเลย

ว่าอยากมีสายพันธุ์ใหม่อื่นเพิ่มแล้วก็แล้วกันนะ

สำหรับโควิดระลอกใหม่ที่กำลังจะกลับมาเนี่ย
เราก็ภาวนาแค่ ขอให้เป็นแค่ แค่โอไมครอนแล้วก็อย่า
อย่ามีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาอีกแต่เราก็ห้ามไม่ได้นะ
ผมเชื่อว่า คนไทยทุกคนเราอะนะก็ก็ ก็มีมาตรการป้องกันตัวเองกันอยู่แล้ว
วัคซีนต่างๆก็ได้รับกันมากมายกันกันพอสมควรอยู่แล้วนะฮะ
แล้วแต่ที่สำคัญคือทุกคนน่ะค่อนข้างจะระวังตัวเอง
ก็ น่ากลัวรอบนี้ แต่ว่าร้านอาหารพี่เปิ้ล
เออก็ขอให้เห็งขายของดีอย่าให้มีอะไรมาปิดเป็ดนะ
ช่วงนี้นะระวังตัวกันด้วย พี่ต้นเขาเตรียมตั้งรับเต็มที่นะ
ก็ช่วยอุดหนุนหน่อยละกันนะคะ